ตำรวจได้เข้าทลายเครือข่ายรับแทงหวยแล้วก็พนันฟุตบอลออนไลน์แล้วนะคะ
น่าตกใจค่ะขบวนการนี้มีเงินสดหมุนเวียนกว่า หกสิบ ล้านบาทต่อวัน
เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊ก สิบเก้า ชุดโทรศัพท์มือถือ
สมุดบัญชีธนาคารแล้วก็โพยพนันฟุตบอล
เหล่านี้เป็นของกลางที่ตำรวจยึดได้จากนายอนิรุธศิลาพรประเสริฐ
แล้วก็นายเมธนวินเวชสถนผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญา
ในข้อหาร่วมกันฟอกเงินจัดให้มีการเล่นการพนันหวยออนไลน์
และร่วมกันเป็นเจ้ามือพนันหวยออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่ากลุ่มผู้ต้องหาได้ส่งข้อความเชิญชวนชักชวนประชาชนทั่วไป
ให้มาเล่นพนันฟุตบอลออนไลน์ซึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วธันวาคม
ตัวเองแล้วก็พลตำรวจตรีสุธินทรัพย์พ่วงผู้บังคับการกองปราบ
ก็ถูกส่งข้อความชักเชิญให้เล่นพนันออนไลน์เช่นเดียวกัน
พฤติการเหล่านี้ถือว่าเป็นการท้าทายตำรวจเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นชุดสืบสวนก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
พบว่าผู้ส่งข้อความเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ตลาดหวย
หลังจากที่ตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นเข้ากับจับกลุ่มตัว
แล้วกลุ่มเหล่านี้ก็ได้เปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ใหม่
แต่ว่าฐานข้อมูลก็ยังเป็นลูกค้าเดิมแล้วก็ผู้ดูแลระบบก็ยังเป็นกลุ่มเดิม
เมื่อนายอนิรุธแล้วก็นายเมธนวิน ก็โดนจับกลุ่มนะคะ
ถือว่าเป็นนายทุนรายใหญ่แต่ละวันจะมีเงินสดหมุนเวียนหลักสิบล้านบาทค่ะ
เบื้องต้นตำรวจได้ยึดบัญชีทรัพย์สินทั้งหมดกว่า สามสิบสี่ บัญชี
มียอดเงินหมุนเวียนกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
พร้อมเตรียมประสานสำนักงานป้องกันและปรับรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.
ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินตามพระราชบัญญัติฟอกเงิน
เพื่อยึดแล้วก็อายัดทรัพย์ไว้ตรวจสอบอีกมูลค่ากว่าร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ